สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกมาเริ่มต้นกันที่ข่าวที่ทำเอาแฟนคลับของบิ๊กแบงโตโอตกใจนะคะ
เมื่อหนึ่งในสมาชิกของวงบิ๊กแบงอย่างซึงรีเขาออกมาประกาศขอลาออกจากวงและออกจากวงการบันเทิงเลยนะคะคุณผู้ชม
โดยเจ้าตัวได้โพสต์จดหมายผ่านทางอินสตาแกรมว่าขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจมาตลอด สิบ ปี
ในการจัดหาบริการค้าประเวณีนั่นเอง

ปกป้องไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไปยังวงด้วย
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามีการตรวจสอบสารเสพติด

แต่ว่าตัวเขาเองก็ตัดสินใจว่าจะออกจากวงการเลยทันที
ค่ะก็ตัวเขาเองตอนนี้ก็หันไปทำธุรกิจนะคะ
หลังจากที่เฟสตัวออกจากวงการบันเทิงไปนะคะ

แฟนคลับที่เคยติดตามวงบิ๊กแบงเนี่ยตกใจมาก
แล้วยิ่งออกมาประกาศว่าขอออกจากวงแล้วก็วงการบันเทิงไปเลย ไปเลยอะ
ยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะสำหรับข่าวนี้
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงอยู่พอสมควรเลยแหละ